หลังจากที่นายจ้างหลายคนเข้าไปร้องศูนย์ดำรงธรรมนะครับ
ถูกโบรกเกอร์ปลอมปลอมแปลงเอกสารสวมชื่อเป็นนายจ้าง
ให้กับแรงงานต่างด้าวเถื่อนจำนวนมาก
ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง

ค้นที่พักก็พบเอกสารหลักฐานปลอมกว่า หนึ่งร้อย รายการ
ข้อมูลของการร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมถูกประสาน
ส่งต่อให้สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ แปด ตรวจสอบ
ซึ่งก็พบข้อพิรุธหลายอย่างเกี่ยวกับการสวมทะเบียนนายจ้าง

ปลอมลายมือชื่อไปยื่นขอจดทะเบียน
คิดราคา สามพัน บาทต่อคนนะครับ
สมาชิกของครอบครัวหนึ่งมีรายชื่อเป็นนายจ้าง

ที่ไม่ได้อยู่ในสังกัดกว่า ยี่สิบ คน

พบว่ามีแรงงานเถื่อนที่จดทะเบียนในลักษณะเดียวกัน
กับในจ้างคนอื่นอีกกว่า ร้อย คน
หลังจากเก็บหลักฐานเฝ้าดูพฤติกรรมโบรกเกอร์รายนี้นานกว่า สอง เดือน

วางแผนจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้
ค้นตัวและสอบถามว่าได้ซุกซ่อนแรงงานต่างด้าว

ผู้ต้องหาพยายามแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ
ยินดีพาเจ้าหน้าที่เข้าไปค้นที่พัก

และบัตรประจำตัวแรงงานต่างด้าวกว่า หนึ่งร้อย รายการ
ซึ่งการกระทำเหล่านี้เป็นการอาศัยช่องว่างของกฎหมาย
ในขณะที่มีแรงงานเถื่อนทะลักเข้ามาในไทยเป็นจำนวนมาก
อาศัยช่วงจังหวะนี้สวมทะเบียนแรงงานต่างด้าว
โดยที่นายจ้างเองก็ไม่รู้ตัว
ซึ่งส่งผลถึงความมั่นคงของประเทศ
รวมไปถึงปัญหาการค้ามนุษย์ด้วย
นายจ้างที่เขาไปสวมเนี่ยนะฮะ ไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลย ปัญหาก็คือเกิดเหตุคนต่าง
ด้าวไปก่ออาชญากรรมก็ดีนะครับ หรือไปทำภัยความมั่นคงของประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับ เราไม่สามารถจะติดตามได้นะฮะแล้วตัวตัว
หาเองตอนนี้เรากำลังที่จะสืบสวนขยายผลนะครับว่ามีส่วนเกี่ยว
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตั้ง ห้า ข้อหาหนัก
คือปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอม
นำเอกสารประจำตัวของผู้อื่นไปใช้

แล้วก็ให้พนักงานบันทึกข้อความอันเป็นเท็จ

หากนายจ้างต้องการตรวจสอบว่าถูกสวมชื่อ
เป็นนายจ้างของแรงงานต่างด้าวเถื่อนหรือไม่
สามารถไปตรวจสอบได้นะครับที่สำนักงานจัดหางานในพื้นที่